ก็เลยมาสาธิตให้

เนี่ยต้องทำยังไงเขาจะได้มีกำลังจงกำลังใจ
วันนี้ซาอุกับรัสเซียนะครับวันนี้จะได้ทำผลงานดี
วันนี้ก็เลยมาโชว์หน่อยวิธีการเตะให้เข้าโก
คุณเพียงเมื่อกี้เหรอเป่าเสกคาถาอย่างนี้เหรอ?
โอ้โหแต่คุณนี่ชัดเจนหรือเปล่าเนี่ยเชียร์ใครเนี่ย
ชัดเจนหรือเปล่า เนี่ย อ๋อเหรอ การ ท่าเรือครับ อ๋อ ไม่ใช่
รมนีเนี่ยเหมือนคุณผู้ชมอีกหลายคนเลย
ทีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ใครจะออกไปเชียร์ฟุตบอลตามจุดต่างเนี่ย
วันนี้ตอนกลางคืนด้วยนะครับหลายคนอยากที่จะไปโอ้โหเชียร์กัน

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสถานที่ไหนจะมีฝนมีลมหรือเปล่า
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับไปเชียร์บอลกันมีจอใหญ่เนี่ยโอ้โห
เจอลมแรงพัดอย่างนี้อาจจะเกิดอันตรายได้
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนจุดไหนบ้าง
จุดไหนต้องระวังเรื่องของลมจุดไหนต้องระวังเรื่องของฝน
เดี๋ยวมาดูกันครับนี่คือแผนที่ดาวเทียมนะครับ
แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆในเช้าวันนี้ก็จะพบว่ากลุ่มเมฆใหญ่เนี่ยนะครับ
เป็นกลุ่มเมฆที่ก่อตัวแถวบริเวณพื้นที่ประเทศพม่าเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่เอาฝนมายังเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าขณะนี้เองครับพายุที่มีการก่อตัวขึ้นก่อนหน้านี้
แล้วก็อยู่แถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นก็มีแนวโน้มที่จะเขยิบขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ทำให้ฝนส่วนใหญ่ในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะน้อยกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ก็จะมีบางพื้นที่ที่ยังคงต้องระวังอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนต้องระวังอยู่นะครับ
แต่ที่แน่นอนนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะครับ

มาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์ในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เรื่องของอุณหภูมิทั้งเรื่องของฝนทั้งเรื่องของคลื่นนะครับ
จากการตรวจสอบในเช้าวันนี้อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ

ก็เย็นสบายนะครับภาคเหนืออีสานภาคใต้ยี่สิบต้นนะครับ

ภาคกลางก็ทะลุไปประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียตนะครับ
ภาคใต้จะร้อนหน่อยนะครับประมาณสี่สิบองศาเซลเซียตเลยทีเดียว

ส่วนภาคเหนืออากาศเย็นครึ่มฟ้าครึ่มฝนนะครับ

นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนหลักในวันนี้นะครับ

สังเกตว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง

แถวลำปางก็มีการกระจายตัวอยู่นิดหน่อยนะครับ

นี่คือช่วงประมาณเที่ยงครับ
ก็จะเพราะว่าฝนในพื้นที่ภาคเหนือตอน
กลางตอนบนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็อีสานตอนบนก็อาจจะมีตกไปด้วยนะครับ
แล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ไปจนถึงช่วงประมาณช่วงเที่ยงนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูในบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางกันบ้าง
นี่นะครับก็จะเริ่มเข้ามามีแล้วนะครับ
ฝนในช่วงประมาณบ่ายนะครับ
แถวบริเวณโคราชนะครับแล้วก็แถวบริเวณพื้นที่หลายจังหวัดเลยทีเดียวอีสานตอนบนก็อาจจะต้องระวังด้วยนี่คือช่วงเย็นนะครับก็จะมีกลุ่มฝนตกบางจุดนะครับแถวอีสาน

ดังนั้นใครที่อยู่แถวอีสานตอนล่างภาคตะวันออกตอนบน

อาจจะมีฝนตกได้ในช่วงเชียร์กันนะครับ

ใครที่จะไปเชียร์แถวริมชายหาดนะครับ

ตั้งแต่ช่วงประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ทั้งเรื่องของคลื่นทั้งเรื่องของลมเนี่ย
อาจจะเป็นอุปสรรคได้นะครับ

คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

เป็นลางอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฝากไว้ก่อนนะครับนี่นะครับ

เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมาเชียร์เขาหน่อย

โอ้โห

อันนี้คุปตนันเสี่ยงทาย
โอ้โห แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่